วันนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับบรรดานักเสี่ยงโชคจากเลขเด็ดเลขดังเลขโดนทั้งหลาย
โดยเฉพาะเลขเด็ดจากพี่นางสิริพรคือหลายคนเนี่ยตามมาแทบทุกงวดแล้ว
ใช่แล้ว โดยเฉพาะงวดนี้คือรูปนี้เนี่ยเป็นรูปรถใหม่ป้ายแดงของพี่นางสิริพรแล้วหลายคนก็ตามอยู่นะคะสำหรับเลขที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่นี้เนี่ย
เพราะมันยังไม่ออกหลายคนก็คิดว่าเออเนี่ยสิบหกกันยานี้เนี่ยน่าจะออกแน่เพราะพี่นางจะนั่งรถคันนี้ไปทำบุญช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในภาคอีสานนะคะค่ะ
และด้านเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งพี่ฝนธนสุนทรค่ะ
จะถอยรถหรูสีขาวป้ายแดงเช่นกัน
ซึ่งป้ายทะเบียนรถที่คุณผู้ชมเห็นนี้เลยนะคะ

เธอบอกว่าต้องลองเสี่ยงดูนะ

พร้อมกับฝากเตือนว่าต้องซื้ออย่างมีสตินะคะ
ไม่ออกงวดนี้อาจจะออกงวดหน้าก็ได้
เอออะไรประมาณนี้ศูนย์แปดศูนย์หกมั้ง
ก็อยากจะให้ให้เล่นกันอย่างมีสติ
เอาสนุกก็พอคืออย่าจริงจังมากเกินไปเนาะ
ไม่มาไม่ได้ค่ะสำหรับเจ้าประจำคนนี้นะคะ

ถึงครั้งนี้เจ้าตัวจะโพสต์บอกผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวเช่นเคยว่า
ผมชอบสามตัวเด่นได้แก่
นี่ค่ะเลขที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลยนะคะ
พร้อมกับย้ำว่าบอกครั้งเดียวพองวดนี้
อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่กลับด้วยนะแต่ละใบค่ะ
พร้อมกับโชว์ลอตเตอรี่ในมืออีกกว่าสี่ชุด
คือหลายคนเนี่ยนะเขาชอบเข้าไปคอมเมนต์บอกพี่มนต์สิทธิ์ว่า
พี่มนต์สิทธิ์มันหลายเลขเหลือเกินแล้วเลขไหนล่ะที่ออก
พี่มนต์สิทธิ์ก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออนะก็เป็นสีสันก่อนวันออกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละคุณผู้ชมค่ะมาร่วมรุ้นกันผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
ตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงตรงเป็นต้นไปนะคะ
ซื้ออย่างมีสติด้วยนะคะที่สำคัญค่ะต้องอุดหนุนนะคะ
รัฐบาลด้วยเท่านั้นนะคะลอตเตอรี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ